กับใบเตยค่ะกลับมาแล้วนะคะ

เมื่อวานนี้โหเปิดตัวปั๊วปังมาก

หนึ่งชิ้นนะคะเออก็คือแบบใส่ทั้งชุดนี่แหละค่ะ

นะคะซึ่งนางก็จัดเต็มจัดหนัก

คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ใบเตยไปร้อง
ในร้านอาหาร ซึ่งตอนหลังเรามารู้ว่าเป็นร้านเลาส์นะคะ
ซึ่งดิฉันไม่รู้จักเลยตากล้องน่าจะรู้นะคะ
สิ้นเดือนชอบไปค่ะ คือนางไปร้องแล้วปรากฏว่ามันแนบเนื้อมาก
ทำไมแต่งตัวโป๊อะไรขนาดนี้ใบเตยก็บอกว่า
พี่คะก็หนูไปลองร้านแล้วให้หนูใส่แบบคอเต่าหรือไงคะ

ทำไมมันเซ็กซี่แบบสั้นแบบขนาดนี้

เออนั่นแหละค่ะไปฟังใบเตยเลยค่ะ
เรื่องนี้ใบเตยว่ามันเป็นการละเทศะ
ซึ่ง เรื่องนี้ใบเตยโชว์งานในเล้าเนาะ
ใบเตยจะเอาจริงจะเปรี้ยวแค่ไหน
มันก็มันก็สามารถอยู่เพราะมันออนสเตจบนเวที

ก็ไม่มีชุดไหนที่มันไม่เซ็กซี่แล้วว่าวิวนะพี่นะ

ใบเตยว่ามันก็ณวันนี้ก็คือนั่นแหละค่ะ

ณวันนี้ใบเตยว่าน้อยมากนะ
คือคนเข้าใจเรามากขึ้นเยอะมาก
จากบทบาทต่างในชีวิตอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาของโซเชียลแล้ว
วันนี้เราก็รับแต่สิ่งดีดีกว่า
จะลดใช่ไหมคะ อ๋อ

ก็ต้องรักษาตำแหน่งนิดนึงเนาะ

คือเจ้าภาพงานก็จะเรียกไปเปลี่ยนว่าขอแบบ
ที่แซ่บที่สุด อืมที่แท้พอเจ้าภาพงานนั่นเองนะคะ แต่งตัวตามใจเอาใจเจ้าภาพนิดนึงเนาะเออ

ซี่ได้ก็ใจบุญได้นะคะ

เอาจริงตอนนี้ใบเตยก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้มานานแล้ว
เป็นว่าเขาก็ร้องอยู่ในถูกที่ถูกทางแล้วกันเนาะ

ฉันก็ไม่รู้จักไม่เคยไปตากล้องเคยไปไหมคะ ส่ายหัวกันเป็นแถว ส่ายหัวแบบนี้ด้วยนะ ใช่ ชอบหนีเมียไปดิฉัน อืมเมา